ต้องบอกว่าช่วงนี้คนในวงการบันเทิงเนี่ยมีแต่เรื่องเรื่องแบบร้อนเดือดปุดทั้งนั้นเลย
คนแรกเลยไล่กันไปนะคะพี่บอลเชิญยิ้มก็ถูกเสียกรรมลอ
ใช้คำว่าเสียกรรมลอนะเพราะว่าเขาใช้ฉายาว่าเสียน็อตสี่จี
หลอกจ้างงานว่าจะมีการจัดคอนเสิร์ตที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลอกเอาชื่อเอาคลิปไปหลอกคนอื่นอีกทีว่าจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
แอบอ้างชื่อศิลปินเยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่มีพี่บอลคนเดียวนะ
อ้างว่าพี่ป้างนครินก็จะมาพี่หนุ่มกะลาด้วยคุณแจ๊ดชวนชื่นด้วย
และสุดท้ายยังไงรู้ไหมขนเงินค่าบัตรเข้างาน
รวมไปถึงเงินที่แม่ค้าจองสถานที่จะมาออกร้าน
หนีเข้ากลีบเมฆไปกว่าสามล้านบาท
นี่ค่ะพี่บอลบอกเลยโกรธมากถึงขั้นแบบอยากตบปาก
คำนี้แรงมากไปฟังพี่บอลกันค่ะ
คุณน็อต มึงมามอบตัวเถอะนะฮะ

ถามว่าผมเสียไหมกับรายได้ผมก็เสีย
เพราะว่ามีงานเข้ามาวันที่สิบแปดผมก็รับไม่ได้
พอผมติดงานคุณ ผมกลายไปเลยว่างไปเลยแต่ไม่เป็นไร
ยังมีคนที่เขาแบบรายได้น้อยกว่าผมอะ
ที่เขาแม่ค้าอีกเยอะแยะที่คุณไปเก็บเงินเขามา

ผมเลยไม่ได้เจอพวกพี่เลยผมซื้อบัตรมันมา
นู่นนี่นั่นคุณทำเพื่ออะไรมอบตัวเถอะนะฮะ

แม่ค้าคุณเอาคลิปพวกเราไปเปิดให้เขาได้เชื่อถือ